พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีชีวิตกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
กลุ่มชาวบ้านเขามาตกกุ้งบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา

มีผู้ชายวัยกลางคนกระโดดลงไปในแม่น้ำ
สักพักหนึ่งหายไปต่อหน้าต่อตานะคะ
ก็เลยพยายามที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจมาถึงรีบโทรแจ้งกู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำ
ไปค้นไปหาร่างแต่ปรากฏว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่พบนะฮะยังไม่
พบนะเจ้าหน้าที่คิดว่าสาเหตุเนี่ยเพราะว่าต้องการฆ่าตัวตายนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปวินาทีชีวิตกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะวงกลมสีแดงนั่นแหละค่ะ
คนที่กระโดดสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปฐุมธานี
คือตอนนั้นก็พยายามที่จะดำผุดดำไหว้
พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมานะคะแต่ว่าคือน้ำมันก็ไหลแรงเหมือนกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเขาเองก็หมดแรงสุดท้ายร่างจมลงไป
ต่อหน้าต่อตากลุ่มชาวบ้านที่เข้าไปตกกุ้งบริเวณนั้นค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าสะพานปฐุมธานีหนึ่ง
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากที่ตำรวจสพสวนพริกไทยได้รับแจ้งเหตุก็รีบเลยค่ะ
รีบประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงกู้ภัยไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ร่วมด้วยช่วยกันไปตรวจสอบชายคนดังกล่าว
หายไปในแม่น้ำเจ้าพระยาซะแล้ว
ที่สุดตัดสินใจประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ส่งชุดนักประดาน้ำลงไปดำน้ำค้นหาร่างชายคนดังกล่าว
แต่ก็ยังไม่พบนะคะ ทีนี้เราไปพูดคุยกับชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนายนครชัยเขียนบัณฑิต
เป็นชาวบ้านอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีเล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาและเพื่อนรวมสี่คนได้ชักชวนกันมาตกกุ้งในบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนั้นเนี่ยยืนอยู่กลางสะพานจากนั้นเห็นผู้ชายคนที่ไปประสบเหตุนี่แหละค่ะ
อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี เดินขึ้นไปบนสะพานแล้วก็เดินข้ามไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน
คือตอนนั้นเนี่ยกลุ่มชาวบ้านที่เขาไปตกกุ้งเขาบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
เพราะว่ากำลังตั้งใจตกกุ้งกันอยู่แต่ไม่นานค่ะเห็นชายคนดังกล่าวเนี่ยลงไปลอยคออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพวีดีโอเอาไว้
ตามคลิปเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ
คาดว่าจะกระโดดน้ำลงไปจากบนสะพาน
ทีนี้พอเห็นตามคลิปเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าผู้ชายเนี่ย
ดำผุดดำไหว้พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองแต่ก็ไม่ทันแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็มาช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันนะคะ
เขาพูดอะไรบ้างไหมครับ ไม่พูดอะไรเลยขยี้หัวเล่นแล้วก็เดินหนีไป ผมก็จะข้ามฝั่งมาฝั่ง สามสิบ น่าจะสามสิบกลางๆแล้ว เขาเดินเดินตาม ตามช่องทางเดินเนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่ครับ อ๋อเขาเดินข้ามถนนไปฝั่งนู้นเหรอ อ๋อแล้วตอนนั้นเราคิดไหมว่าเขาจะกระโดด ไม่น่าไม่มีแววว่าจะโดดนะ เออคือชาวบ้านเองเขาก็ไม่คาดคิดนะมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นแบบ
ปัจจุบันทันด่วนกระทันหันมากเนี่ยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ส่งชุดประดาน้ำลงไปงม
ค้นหาร่างผู้สูญหายสักพักใหญ่ปรากฏว่ายังไม่พบร่างนะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เองสันนิษฐานว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ซึ่งตอนนี้ได้พยายามติดต่อยาดของผู้สูญหายมาสอบปากคำ
เพื่อถามที่มาที่ไปแล้วก็สาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้ด้วยค่ะ